ท่านผู้ชมครับที่ทะเลชายหาดแหลมแม่พิมพ์ที่จังหวัดระยองเนี่ย
มีข่าวทุกปีว่ามีคน จมน้ำทะเลตายนะจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็แล้วแต่
เพราะว่าทะเลที่นี่เนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าคนที่ไม่คุ้นชินแล้วไม่ ระมัดระวังตัว
หรือไม่ดูคำเตือนให้ดีเนี่ยโอกาสที่จะถูกน้ำทะเลพัดดูดวนเข้าไปเนี่ยมันเยอะมาก
ใช่ค่ะคือคลื่นแรงแล้วเป็นลักษณะเหมือนกับคลื่นที่อยู่ใต้น้ำแล้วมันจะดูดเข้าไป
คือชายหาดแหลมแม่พิมพ์เนี่ยมันยาวสามกิโลเมตรแต่ร่องน้ำลึกของทะเลแห่งเนี้ยมันยาวเท่ากับชายหาด
ใช่ค่ะคือเดินตื้นอยู่ดีบางทีแบบวึบลงไป
เพราะคลื่นลมมันสงบข้างบนเนี่ยมันสงบหมดนะฮะแต่จังหวะวันนี้ความโชคร้ายก็คือ
เป็นช่วงหัวน้ำขึ้นก็คือน้ำเนี่ยมันเต็มฝั่งไม่มีลมข้างบน
จังหวะน้องลงไปสามคนเนี่ยจูงจูงจูงกันไปเนี่ยได้หน่อยหนึ่ง
หลุดมือกัน คลื่นมาพอดี เสียชีวิตไปหนึ่ง รอดมาได้สอง นี่ ค่ะ
เป็นช่วงที่หาอยู่นะครับพ่อกับแม่ก็ต้องญาติญาติต้องจุดทูบ
บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เจอขอให้เจอเถอะ ก็เจอนะครับเจอเด็กนะฮะ
เด็กเนี่ยอายุสิบสองนะฮะที่หลุดมือกันไปเนี่ยนะครับ
อายุไล่กันนะฮะลงไปสามคนเนี่ยคนที่หลุดมือลงไปแล้วก็ต้องหาอยู่อายุสิบสอง
ตอนที่ไปเจอร่างของน้องนำขึ้นมาได้ นี่ฮะ พอเจ้าหน้าที่บอกเจอแล้วเจอแล้วเนี่ย
ญาติก็วิ่งไปดูกัน ก็ช่วยกันปั๊มหัวใจ มีชาวต่างชาติที่เขารู้วิธีเขามาช่วยด้วยนะฮะ
เดี๋ยวดูนะฮะช่วงนี้
แต่สุดท้ายช่วยไม่ทันครับ เสียชีวิตนะครับเป็นเด็กหญิงชาวกัมพูชา

หรือน้องหญิงนะ ก็นักประดาน้ำกับชาวต่างชาติที่เห็นเหตุการณ์
เขารู้วิธีเขาพยายามช่วยเต็มที่แล้วแต่ช่วยไม่ทันนะครับ
เนื่องจากจมน้ำนานเกินไปนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเที่ยงวันนี้ครับ
ชายหาดแหลมแม่พิมพ์ในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
มีเด็กที่ลงไปเล่นน้ำทะเลด้วยกันนะฮะ อายุสิบสามรอดชีวิตนะครับ
แล้วก็หลุดมือกันถูกคลื่นตีซัดเข้าไปเนี่ยครับ
น้ำมันก็ซัดมันก็ไปถึงที่ลึกๆค่ะ จับมือกันสามคน แล้วก็ปล่อยมือกันไปเลยค่ะ แล้วหนูก็จับเขามาก็ไม่ได้ค่ะ แล้วมันก็จมไปเลยค่ะหนูก็หนีมาก่อนค่ะ ทำไมอะ แล้วเขาร้องให้ช่วยไหม เขาไม่ได้ร้องค่ะ แต่พี่เขาร้องค่ะ เขาร้องว่าไง
เด็กที่มาเล่นน้ำทะเลกับผู้ปกครองเนี่ยที่ลงทะเลกันเนี่ยมีสามคนนะครับ
คือน้องฝนอายุสิบสามที่เล่าให้เราฟังเมื่อสักครู่นี้
มีน้องหญิงอายุสิบสองที่เสียชีวิตอีกคนนึงอายุสิบขวบนะครับชื่อน้องเมษาก็ชวนกันลงเล่นน้ำทะเลจับมือกัน
ก็เดินกันไปนะครับน้องหญิงที่เสียชีวิตอยู่ตรงกลางนะครับ
เดินลงไปก็น้องหญิงเนี่ยจะเดินล้ำหน้าเพื่อนสองคนนิดหน่อยนะฮะเดินลงไปเรื่อยจนน้ำเนี่ยไปถึงระดับเอว
แล้วคลื่นใหญ่มันก็ซัดโถมเข้ามาตอนนี้เด็กสามคนที่จับมือกันมือหลุดกันหมดแล้ว ค่ะ
แล้วน้องหญิงก็จมหายไปเลยถูกคลื่นซัดหายไปเลยอีกสองคนก็ถูกคลื่นซัดนะ
ไปคนละทิศคนละทาง แต่โชคดีที่มันซัดเข้าฝั่ง แล้วก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาได้
ตอนที่หาศพกันอยู่เนี่ยนะครับหาน้องหญิงนะฮะก็ไปเจอน้องหญิงเนี่ย ลอยไปห่างจากจุดที่หลุดมือกันเนี่ยหนึ่งกิโลเมตร
แล้วก็นำขึ้นมาปั๊มหัวใจแต่ช่วยไม่ทันน้องก็เสียชีวิตแล้วเพราะว่าจมน้ำนานนะครับ
แม่ของน้องหญิงบอกว่าก็มากันนะคือคุณแม่ด้วยสามีด้วยลูกด้วย
มาเที่ยวชายหาดแหลมแม่พิมพ์กับเพื่อนที่ทำงานโรงงานไม้ยางกัน
มากันยี่สิบกว่าคน คือวันนี้แม่บอกว่าก็รู้สึก แม่แปลกอยู่เหมือนกัน
ลูกสาวที่เสียชีวิตแต่งหน้ามาแบบสวยผิดปกติ

ระหว่างนั่งเล่นอยู่ริมชายหาดลูกบอกว่าขอลงเล่นน้ำหน่อยนะ
ลงไปไม่ถึงห้านาทีได้ยินเสียงตะโกนว่าหญิงจมน้ำ เพื่อนที่ลงด้วยกันบอก
แล้วก็เนี่ยฮะเป็นเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้น
นายขเชนแจ่มใสนายกเทศมนตรีตำบลสุนทรภู่บอกว่า ก็แสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนเที่ยงช่วงสายวันนี้ทะเลมันเงียบสงบมาก
ที่ชายหาดแหลมแม่พิมพ์ไม่มีคลื่นลมเลยนะคนมาเที่ยวเยอะ

ทางเทศบาลทางพื้นที่เขาก็สั่งให้ชุดปฏิบัติงาน

จนตอนเที่ยงเนี่ยมันมีคลื่นใต้น้ำพลัดโถมใส่ชายหาด
นักท่องเที่ยวไม่ได้ทันระวังตัวกันมันก็เลยมีเรื่องสลดเกิดขึ้น
ห้ามลงเล่นน้ำจนกว่าคลื่นจะสงบถึงเอาทงแดงมาปักตลอดชายหาด
พนักงานที่เป็นปภของเทศบาลนะฮะบอกว่าชายหาดแหลมแม่พิมพ์ยาวสามกิโลเมตรกว่านะครับ
ช่วงเดือนเมษายนของทุกปีน้ำทะเลจะต่ำสุด
จนสามารถเดินข้ามไปถึงอีกเกาะหนึ่งที่เรียกว่าเกาะขี้ปลาได้
ห่างจากฝั่งประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ช่วงเวลานั้นเนี่ย อันนี้ช่วงเย็นนะจะเห็นไหมสวย
ชายหาดแหลมแม่พิมพ์เนี่ย ที่จังหวัดระยองเนี่ยสวยอีกที่หนึ่งเห็นมาสอน

คลื่นลมตอนเย็นหรือว่าปกติอย่างเช้าวันนี้ที่ท่านนายกเทศมนตรีบอกอะ
คือมันสงบมากอืมแต่มันตีอยู่ข้างล่างใช่
มันเป็นช่วงเวลาที่ใครก็ไม่รู้ตัว
ถ้าท่านไปเดือนเมษายนเนี่ยน้ำทะเลจะลงต่ำสุด
แต่ถ้าไปช่วงนั้นจะเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
มันจะมีร่องน้ำที่ลึกแล้วก็ยาว

เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีจุดที่บอกว่าปลอดภัย

ใช่พอน้ำลงเนี่ยมันเห็นร่อง
พอน้ำขึ้นก็เห็นแต่น้ำ
ไม่รู้ว่าเดินจะไปตกร่องน้ำลึกอยู่ตรงไหน
เลยเพราะฉะนั้นอันตรายมากค่ะ
ก็เลยมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเสียชีวิตทุกปี

มันหอบเอาทรายหอบเอาน้ำอะไรเข้ามาเนี่ย
แล้วก็ดูดคนเข้าไปเนี่ยโอ้โหอันตรายมากนะครับ
อย่างปีนี้เนี่ยนะฮะ น้องหญิงนี่เป็นศพที่สองแล้วนะครับ
แล้วมีผู้เสียชีวิตทุกปีนะครับ
บางคนก็บอกว่าอาถรรพ์ เรื่องของตัวตายตัวแทน
วิญญาณหาคนที่มาเป็นวิญญาณตัวตายตัวแทนกัน
แต่มันก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนั่นแหละนะครับ
นี่ฮะก็ระวังกันไว้นะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางเฟซบุ๊คก็ส่งข้อความมาเยอะว่า
ที่หาดนี้คนเสียชีวิตเยอะบ่อยนะคะ